สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด
ให้เยอะ Long weekend อีกแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะก็หยุดชดเชยวันที่สิบวันพรุ่งนี้
หนูต้องเคลียร์คิวมากันบ่อยนะลูกนะรถเมย์ตอนนี้
อาจจะต้องแป๊บนึง สแตนบายแล้ว สแตนบาย
เมย์ก็ตึงมาก ใกล้แล้ว จริงเหรอ เธอเราจัดกันมาจนแบบว่า
พิธีกรมีลูกกันแล้วเนอะ ถ้าเกิดฉันมีลูกที่คงจะหนาวจริงแล้วเนาะ
หนูรอดูนะพี่มด รอดูวันนั้นเลย
แล้วเธอจะให้ลูกให้ให้ลูกเรียกน้องหนุ่มว่าอะไร
ไม่รู้ว่าปู่ลุง ปู่เลย ปู่เลยเหรอคะ?
อยู่กันนานจนเหมือนเป็นญาติกันแล้วอะ ก็ดูสิ
จริงแล้ววันนี้หยุดยาวสิบถึงสิบสองใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะสิบถึงสิบสองเพราะว่าคือวันที่สิบเนี่ยวันรัฐธรรมนูลใช่ไหมคะ
แต่ว่ามันไปตกที่วันเสาร์เขาก็เลยมีหยุดชดเชยให้
ก็คือวันจันทร์ที่สิบสองก็เลยกลายเป็น

ซึ่งเรื่องนี้แน่นอนในเรื่องรถตู้รถเดินทางกลับหลายอย่างปลายปีเนี่ย
เขาต้องมีการจัดรอบรถจัดรถอะไรเพื่อความปลอดภัย

เรื่องนี้กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัดหรือว่าบขสเขาบอกนะคะว่า
ช่วงวันหยุดรัฐธรรมนูล สิบถึงสิบสอง ธันวาคมเนี่ย
บขสเตรียมความพร้อมเต็มที่ในเรื่องการจัดการเดินรถ
ตั้งใจรองรับการเดินทางของประชาชน
ตามนโยบายของนายศักดิ์สยามชิดชอบนะคะรัฐมนตรี
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยบขศเขาบอกว่า
รถบขสรถร่วมแล้วก็รถตู้เที่ยวไปประมาณวันละ สองพันเก้าร้อย เที่ยวใช่ไหมคะ
คิดว่าน่าจะมีผู้ใช้บริการประมาณวันละ สามหมื่นสองพัน คนค่ะ
ส่วนขากลับเนี่ยเขามีการจัดรถโดยสารรองรับประมาณวันละ สามพัน เที่ยว
คาดว่าจะมีผู้ใช้บริการประมาณ สามหมื่นสามพัน คน
มากกว่าขาไปประมาณพันหนึ่ง บวกลบ

ประชาชนน่าจะเดินทางมากกว่าช่วงวันหยุดที่ผ่านมา
เพราะว่าเหมือนสถานการณ์โควิดเอ่ยอะไรเอ่ย
มันก็ผ่อนคลายลงมากขึ้นแล้ว

แต่ด้วยความที่สถานการณ์ผ่อนคลายลงเยอะแล้ว
หลายคนก็ไม่ได้เดินทางกลับบ้านมา
ปีสองปีสามปีกันแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
ปีนี้เลยคิดว่าน่าจะเดินทางกลับกันเยอะหน่อย
เขาบอกว่าถ้าดูข้อมูลการเดินรถช่วงวันหยุดระหว่าง สองถึงห้า ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ
บขศมีการจัดรถโดยสารอำนวยความสะดวกอยู่ทั้งหมดเนี่ย

แต่ว่าปีนี้ก็คือน่าจะมีการแบบเพิ่มขึ้นไปอีก
แล้วตอนนี้เขาบอกเขามีโครงการใหม่ด้วยนะคะ

คือไปก่อนวันหนึ่งกลับหลังสักวันหนึ่ง
ใช่คือเป็นส่วนลดค่าโดยสาร สิบเปอร์เซ็นต์ ของขวัญปีใหม่
ตามนโยบายกระทรวงคมนาคมนะสำหรับใครก็ตาม
ที่ซื้อตัวโดยสารผ่านช่องทางออนไลน์ย้ำว่าช่องทางออนไลน์นะคะ
เดินทางระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมก็คือก่อนปีใหม่
หรือ สามถึงเก้า มกราคมก็คือหลังปีใหม่ ปีใหม่
เพื่อที่หลายคนจะได้แบบไม่ต้องแย่งกันเที่ยวแล้วก็ได้วางแผนการท่องเที่ยวให้มันเที่ยวสบายหน่อย
ย้ำก็ถ้าใครจะซื้อตัวออนไลน์ในช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หรือว่า สามถึงเก้า มกราคม
ได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ทีนี้เมื่อกี้พี่มดพูดบอกว่าอะไรนะถ้าพี่มดมีลูกจะหนาวจริงใช่ไหมคะแต่

กรมอุตุบอกมาบอกว่า
อีสานเหนือฉันเชื่ออีสานเชื่อเพราะอีสานเขาบอกเริ่มเย็นแล้ว

เพื่อนบอกว่าอากาศเหมือนกรุงเทพแต่นี่กรมอุตุบอกว่า

วันนี้เย็นลงชัดเจนเลยจนสิบหก สิบหกจะแผ่วลงเล็กน้อย
บอกว่ากรุงเทพเนี่ยอาจจะได้เจอสิบเก้าองศาเซลเซียสเลยนะ
อากาศเย็นอากาศหนาวนะคะเขาบอกว่ากรุงเทพเนี่ยสิบห้าธันวาคมอาจจะไปได้ถึง สิบเก้าถึงยี่สิบ องศาปทุมเนี่ย สิบแปดถึงสิบเก้า องศาเลยไปสิบ
องศาเลยค่ะบุรีรัมย์ สิบหกถึงสิบเจ็ด องศาขอนแก่น สิบห้า องศาหนองคาย สิบสี่ องศา
โคราช สิบห้าถึงสิบหก องศา อุบล สิบเจ็ด องศา เชียงใหม่ สิบหก ชลบุรี สิบแปด สมุทรสงครามก็สิบอุ้ย ใช้ได้ อืม
อุ้ย งั้นเดี๋ยวลากโต๊ะ กินข้าวไปไว้ระเบียงดีกว่าสิบเก้าองศาเซลเซียส
แต่คราวที่แล้วเขาก็บอกว่ามันจะหนาวตั้งแต่ยี่สิบเก้าตุลาคมไง

หนาวให้เห็นเถอะเนอะ ไม่เอาจริง จะร้อนจะหนาวเราก็ต้องอยู่ ถูกต้องไหมล่ะ

เขาบอกผลการวิจัยออกมาน่าสนใจเหมือนกันนะว่า

เมื่อวันหยุดอาทิตย์ที่แล้วที่วันหยุดยาว

แต่ตั้งแต่กลับมาเนี่ยจนถึงวันนี้แน่นรถ

คือรถแน่นแบบแน่นเวอร์
แต่วันนี้ข้างหลังแน่นมากแน่นกว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว

ไม่หรอกมินว่ามันโค้งสุดท้ายการทำงานที่ประมาณ

แล้วเมื่อคืนแม่ได้อาบแสงจันทร์สุดท้ายของ

พี่ก็มีเวลาแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงต่อวันนั่นแหละ

เพราะเขากำลังเกรงกลัวกันว่าผู้ใหญ่
สูงอายุแหละที่อยู่บ้านนะคะ อืม

เออคน กลางคนวัยรุ่นแปลกไหม

แล้วไปรู้เนี่ยระยะสุดท้าย
ถามว่าโควิดวันนี้มันยังมีผลไหม

เพราะว่าเราไม่ได้ตรวจสุขภาพประจำปี

แต่วันนี้สิ่งหนึ่งที่หมอธีรวัตรเหมะจุธา
ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพ
โรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเนี่ย
เขาโพสต์ข้อความแนะนำกรณีติดโควิดก่อนดีกว่า

โอเคเราต้องยอมรับมันกลายพันธุจนอ่อนแล้ว

คือหนูว่าเป็นแอร์สตูอะเย็นพี่

ใจคอไม่ดี ใจคอไม่ดี
ระวังรักษาช่วงคอให้แบบชุ่มฉ่ำแล้วแบบไม่แห้งเนี่ย

หมอบอกว่าถ้าเกิดคอเราแบบชุ่มฉ่ำ

หรือแบบจิบน้ำบ่อยหรืออะไรอย่างนี้ สเปรย์
บอกว่าไวรัสมันเติบโตได้ดีในที่แห้ง
เพราะฉะนั้นถ้าเราทำคอให้ชุ่มชื้น
อยู่ตลอดมันก็มีสิทธิ์ที่จะ

กักตัวห้าวันเรารู้อยู่แล้ว ถูกต้องไหม ค่ะ
แล้วก็ยังพบว่าไวรัสจำนวนมากเนี่ยที่ไม่ใช่ซากเชื้อเนี่ย

หนูว่าเก้าวันหนูกักสิบวัน
แล้วหนูมาขีดมาขีดเดียวตอนวันที่
เก้า ตอนเป็นหนูสวอปทุกวันไหม

วันที่สี่วันที่ห้าวันที่หกวันที่เจ็ดวันที่แปดวันที่เก้า
หนูเพิ่งมาขีดเดียววันที่เก้าแล้วแต่ว่าหนูกักครบสิบวันแล้วค่อยออกมา
สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาประกาศมาตลอดว่าไม่ไว
และโอกาสที่จะสองขีดตั้งแต่ต้นน้อย
ดังนั้นถ้ารอสองขีดเนี่ย เขาบอกจะพลาดโอกาสที่

ที่ต้องกินเร็วเนี่ยจริงแล้วเนี่ยคืออะไร
มีอาการปุ๊บบางทีอย่างคนไทยกินฟ้าทลายโจรไปเถอะ

ยาฟ้าทลายโจรแล้วมันปลอดภัยกว่าถูกต้องป่ะ
เริ่มมีอาการบ่งบอกใช่แล้วล่ะกินเลย

คือไปไหนเขาช่วงที่บังคับตรวจ อยู่แล้ว

แต่บทมันจะขึ้นทีเดียวโอ้โหถามแองจี้สิเนอะ

ต่อสู้เยอะมันก็ยังไม่ขึ้น

ส่วนใหญ่พวกช่วงมันจะมันจะมาช่วงแบบ
พักผ่อนไม่พอแบบโหมงานหนักพักผ่อนไม่พอนอนน้อยเพราะตอนมิติ
เขาบอกว่าไม่จำเป็นจะต้องรอสองขีดคุณเนี่ยเดี๋ยวเราก็เราก็ต้องฟ้าทลายโจร

แล้วก็คนที่ใช้ยาเกี่ยวกับเลือดนะคะ

แบบนั่นแหละอะไรอย่างนี้เกี่ยวกับยาที่เกี่ยวกับเลือดแล้วก็เป็นโรคไตอย่างเงี้ย
อย่ามันมีเอฟเฟกต์ อย่าอย่า เลย อย่าเลยแล้วก็เขาบอกว่าบางทีคุณผู้หญิงตั้งครรภ์ด้วยห้ามกิน เด็ดขาด
ใช่ไหมเออ ซึ่งเขาบอกว่าเอาฟ้าทลายโจรถ้าฟ้าทลายโจรเอาไม่อยู่เนี่ย
ก็ไปหาหมอแล้วก็ไปซื้อยาต้านนะฮะขณะเดียวกันผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์โอภาสพุทธเจริญ
แพทย์วิชาอายุศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ย
เขาหัวหน้าศูนย์ความเป็นเลิศการแพทย์เนี่ยโรคอุบัติใหม่ด้านคลินิก
โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาติไทยเนี่ยเขาโพสต์ข้อความนี้
มีคนถามมาเยอะว่าช่วงนี้คนติดเพิ่มขึ้นไวรัสเปลี่ยนสายพันธุ์ไป
ถ้าจะบูสวัคซีนต้องรอวัคซีนรุ่นใหม่หรือเปล่าอืม
เพราะวันนี้ถ้าสิงคโปร์เนี่ยเขารุ่นใหม่กันแล้วนะ
รอบรอบบ้านเขาเริ่มรูปใหม่กันแล้วนะ สรุป วันนี้มีอะไรให้ฉีดฉีดไปก่อน นั่นน่ะ
ไม่ต้องรอฮะ ข่าวว่าวัคซีนรุ่นใหม่เนี่ย
อาจจะมาเกือบกลางปีหน้า ของประเทศไทยแล้วนะ
ถ้ารอก็คงอาจจะไม่ทัน เบื้องต้นวันนี้มันยังฉีดฟรีอยู่นี่
ถูกป่ะ มันยังฉีดฟรีอยู่เนี่ย ค่ะ
เดอร์น่าเดี๋ยวรู้สึกบางบางจุดก็มีโมเดอร์น่า
เปอร์เซ็นต์แล้ว แต่คราวเนี้ยเราก็รอต้นปีหน้านั่นแหละของ ใช่
ประเทศไทยของเราจุฬาโคฟใบยงใบยาอะไรทั้งหลายเนี่ยซึ่งเขาบอกว่า
นั่นอะเทียบเท่าวัคซีนรุ่นใหม่เลยนะ อืมเพราะเขาพัฒนาอยู่เรื่อย
ถูกไหมคะถูกคือปกติจริงแล้ววัคซีนอะที่ที่มันถูกวิจัย
พัฒนาออกมาจนใช้ได้กันอย่างแพร่หลายที่เราเคยใช้เคยฉีดกันจริง
เขาต้องใช้เวลาอย่างต่ำอะสามปีแต่อย่างโควิดที่เราใช้กันอยู่ที่
นี่นี่สามปีแล้วนะไม่แต่ที่เราฉีดกันอยู่ทุกวันนี้ค่ะมันคือใช้
ถ้าจำได้คือเขาประกาศ ดับเบิลยู เอช โอ ประกาศว่าใช้เฉพาะกรณีฉุกเฉิน
ว่าในกรณีปกติเขาก็ไม่ได้แนะนำให้ใช้แต่ว่าเนี่ยมันคือฉุกเฉิน
ตอนที่โควิดมันระบาดหนักมากเพราะฉะนั้นพอสามปีผ่านมามันอาจจะ
เริ่ม ชัดเจนขึ้นหรือว่าวิจัยได้แบบถึงจุดหนึ่งที่เออมันน่าจะดีขึ้นแล้ว
หรือเปล่าเพราะว่าปกติส่วนใหญ่มันใช้เวลาอย่างต่ำสามปีไงคะ ในการที่แบบว่าพัฒนาวัคซีนของ
ประเทศไทยของเราเองเนี่ยตอนนี้ก็พัฒนาวัคซีนกันไปเยอะพอสมควรแล้วนะฮะ
หรือไม่ก็ไปเลือกยี่ห้อจากบริษัทที่เขาทำทำยามานานอะ นึกออกไหม
แต่สองเข็มไม่อยู่ ขอเริ่มเข็มที่สามเข็มที่สี่บางคนบอกติดมาแล้ว
ติดสองรอบแล้วค่ะครบสองฉีดอีกเถอะ อืมแต่ช่วงนี้ก็เหมือนไม่ผ่าน
บอกกลับบ้านไปเจอผู้ใหญ่นะเพราะว่าที่บ้านหนูก็เป็นผู้ป่วยปกติ
เป็นโรคมะเร็งเขาอ่อนแออ่อนแอแล้วไง ก็ไม่ได้ไปไหนไปไหนอยู่แต่บ้าน
ใช่แล้วบางทีสุดท้ายเห็นไหม
วิดแล้วก็มันโรคแทรกซ้อนไงแม่แล้วก็ไปเลย
เพราะเขาป่วยอยู่แล้วใช่บางทีเนี่ยเจ้าตัวที่เดินทางอะค่ะ
คนที่เดินทางเองเขาเขาไม่มีอาการเขาไม่เป็นเขาแน่ใจเลยค่ะ
ทั้งที่ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นภาหะอยู่เนอะ
เพราะว่าตัวเองสวอปก็ไม่ได้ขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
เรียบร้อยบางทีไปถึงก็ญาติผู้ใหญ่น่ะน่าเป็นห่วง
เพราะฉะนั้นไปถึงยังไงดีแองจี้เราก็กักของเราก่อน

เมื่อวานนี้คนติดตามเรื่องร้านทอง
คนก็ถามว่าร้านทองวันนี้เปิดไหม

เจ้าของร้านยิงปืนแม่นระดับได้ถ้วยรางวัล

กลับมาอย่างที่บอกกันเมื่อวานร้านต้นทอง
มันก็มีออกมาสองกระแสว่าเฮ้ย เกิน กว่าเหตุไหมต้องยิงกันขนาดนั้นเกินกว่าเหตุไหม
แต่ปรากฏเขาบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้เกินกว่าเหตุเขายิงลงพื้นเพื่อเป็นการขู่
คืออันนี้มีความคิดเห็นจากทางฝั่งกฎหมายคือจากทนายจากฝั่งครูฝึก
คือคนที่อบรมการใช้ปืนให้กับเจ้าของร้านแล้วก็จากฝั่งเขาเรียกอะไรคนดู
ใช่ไหมคะสามความคิดเห็นใช่ไหมคะคนดูก็จะมองว่าคือตอนแรกเนี่ยเบื้องต้นพอข่าวนี้ออกไป
เชื่อว่าเมื่อวานนี้เล่าไปแล้วใช่ไหมคะคนร้ายยังไม่เสียชีวิตนี่เนาะ
เมื่อวานตอนอ่านนิว แต่ว่าอาการสาหัส คือ ยังไม่เสียชีวิต อาการสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาล
คือเมื่อวานเนี่ยที่ทุกคนเห็นภาพกันก็คือแบบส่วนหนึ่งอะบางคนเอายอมรับนะส่วนหนึ่งนะ
คนก็คอมเมนต์มาว่าเออมันต้องโดนแบบนี้แหละไอ้พวกคนร้ายอย่างนี้มันต้องเจอของจริงซะบ้าง
อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าโอ้โหแต่เขาวิ่งหนีกันไปขนาดนั้นแล้วยังยิงไล่ตามอีกแบบนี้
เป็นห่วงเจ้าของร้านว่าจะโดนป้องกันตัวเกินกว่าเหตุไหม
บางคนก็จะมองว่าเฮ้ยคุณก็เกินไปหรือเปล่าเขาวิ่งหนีไปแล้วคุณยังไล่ยิงจนเขาแบบสาหัสอาการปางตายขนาดนั้นเกินไปไหม
แต่บางคนก็บอกว่าไม่เจอกับตัวก็ไม่รู้หรอก
อ่าใช่มันหลายหลากหลายมากคุณผู้ชมลองดูภาพเหตุการณ์แล้วกัน
มากันสี่คนมาอย่างแบบไม่เกรงกลัวอะไรเลยแล้วก็คือ
ปืนมีกันเกือบทุกคนเลยอะค่ะ กลางวันแสก มาแบบ
คนพลุกพลาด เดินมาถึงปุ๊บถ้าจำได้ในในคลิปเนี้ย
จะได้ยินเสียงเจ้าของร้านพูดเลยเจี๊ยบหลบเจี๊ยบหลบ
คือเขาเห็นปืนมาก่อนเพราะคนร้ายเนี่ยเดินคือยืนถือปืนมาเลย
แล้วก็ยิงกระจกเขาแล้วก็ถีบแล้วทำไมไม่บอกว่าคนร้ายทำเกินกว่าเหตุบ้าง
ถ้าสมมุติกระสุนปืนที่ยิงกระจกไปไปโดนคนข้างในล่ะ
คนร้ายคือคนร้ายแล้วนี่คือโทษนะคะเขามีไซเลนเซอร์หรือไอ้ท่อเก็บเสียงด้วยนะคะ
แล้วยิงเปิดทางเข้ามาแบบเนี้ยคือเรื่องนี้เนี่ย เออนี่เอาเครื่องเจียมาจากบ้านด้วย
เอามา ตัดเหล็ก ตั้งใจมา ขโมย นี่ จังหวะนี้ ยิงขึ้นฟ้าหนึ่งนัดคือคือตั้งใจตั้งใจทำมากเจี๊ยบ หลบแล้วเจี๊ยบหลบไปแล้ว
อันนี้นะเจ้าของร้านเขาบอกเขายิงขึ้นฟ้าหนึ่งนัดนัดที่สองนัดที่สาม
เขาก็ยิงขู่ไปอีกจนกระทั่งคุณต้องดูจังหวะนี้ดีดีนัดที่สี่ที่เขายิงเนี่ย
คนร้ายอะชี้ปืนมาทางเขาอันนี้เจ้าของร้านบอกนะดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ควบคู่กันไปด้วยสองคนวิ่งหนีขึ้นมอไซค์เห็นไหม
คนร้ายชี้ปืนยิงต่อสู้มาทางเขาเขาเลยยิงตอบโต้กลับไปอีกทีนึง
แล้วมันถึงไปโดนคนสุดท้ายที่จะสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์แล้วมันไม่ไปสักที นี่ไง
สุดท้ายจังหวะทิ้งมดดีกว่าแล้ววิ่งหนีโดนเข้าไปนัดที่สี่
วิ่งลงไปล้มกลางถนน อ้าวแล้วคุณคิดว่ายังไงอะ
ถ้าสมมุติคุณไปบอกว่าทำเกินกว่าอันนี้ไม่ได้เข้าข้างเจ้าของร้านนะ
แต่ถ้าสมมุติวันที่เขาเดินเข้ามาแล้วเขายิงหน้าบ้านเราล่ะ
อะถ้าโดนอะ แล้วไม่แอนเดนเนี่ยเตรียมอุปกรณ์ตัดเหล็กมาเลย
เขาตั้งใจมาก่อเหตุอยู่แล้วเพราะว่าคนร้ายทั้งสี่คนเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา
คือ บาดเจ็บใช่ค่ะบาดเจ็บสาหัสคนนึงใช่ไหมคะ เคยปล้นแล้ว
ตำรวจก็ควบคุมตัวเอาไว้ถึงแม้ว่าตอนนี้อยู่ในการดูแลของแพทย์
คนหนึ่งตำรวจก็ตามจับได้วันนั้นเลยที่ไปหลบวิ่งไปซ่อนอยู่ในพงหญ้า
ตำรวจเขาไปเจอเขาก็เรียกออกมา คนร้ายสองคนที่จับได้เนี่ย
คนโดนยิงก็คือนายวิชัยแทร่ว่างอายุสามสิบเอ็ดปี
อีกคนนึงที่โดนจับได้เป็นชาวมงค์นะคะคือในเตอร์แทร่เท้า
สองคนนี้มีหมายจับสารจังหวัดแม่สอดคดีปล้นร้านทองในพื้นที่อำเภอพบพระจังหวัดตาก
คราวนั้นได้ทองไปเยอะมากนะคะแล้วหนีไปได้ข้ามแดนไป
แล้วย่ามใจคือรอบเนี้ยกลับมาก่อเหตุซ้ำ คือเคยทำแล้ว
กะว่าจะรอดเหมือนคราวที่แล้วไงแต่คราวนี้ไม่รอดเพราะเจ้าของร้านเขามีปืนแล้วเขาหญิงต่อสู้
ทีนี้เหลืออีกสองคนที่หนีอยู่ตอนนี้เขากำลังพยายามกดดันอยู่เหมือนกัน
จะตามจับตัวอีกสองคนให้ได้เห็นบอกว่าเป็นชาวเมียนมานะคะ
ไม่ใช่ข้ามไปแล้วเหรอเธอ ไปแล้ว ตอนนี้กลับไม่ได้แล้ว ก็ข้ามไปแล้ว ต้องมีการตรวจสอบ
ก็คือแต่ว่ามันน่าจะขยายผลได้เพราะว่าอย่างน้อยก็จับสองในสี่ได้
มันก็ แต่ขนาดเดียวกันตอนนี้คือไม่ได้ทองไปถูกต้องไหม
ใช่ค่ะไม่ได้ ทองไป คือข้อดีอะไม่ได้ทองไปแต่ร้านอะเสียหายแล้วใครจะรับผิดชอบ
อันนี้ก็ต้องไล่บี้คนร้ายกลับมาให้ได้ทีนี้เอ่อในเรื่องเกินกว่าเหตุไหม
ทางฝั่งตำรวจบอกแบบนี้ค่ะว่าผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตากบอกว่า
เดี๋ยวจะสอบสวนมูลเหตุพยานหลักฐานเพื่อให้ความยุติธรรมแก่ทุกฝ่าย
อันนี้คือฝั่งตำรวจเราก็เลยไปคุยกับครูฝึกที่เป็นทหารค่ะ
เป็นนายทหารกองกิจการพลเรือนมณฑนทหารบกสามหนึ่งศูนย์
คนนี้เป็นครูฝึกที่เป็นคนอบรมการใช้ปืนให้กับเจ้าของร้านเจ้าของร้านคือคุณพิสิทธิ์นะคะ
คือคุณพิสิทธิ์เนี่ยเขาเป็นคนชื่นชอบปืนนี่ภรรยาเขาก็ชอบปืนเหมือนกัน
สองคนเป็นเป็นคู่สามีภรรยาที่ชื่นชอบปืนทั้งคู่แล้วก็เลยเหมือนไปเรียนยิงปืนกับครูฝึกเนี่ย
ไปด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะซึ่งครูฝึกท่านนี้เนี่ยบอกเลยว่า
คุณพิสิทธิ์กับภรรยาเขาชื่นชอบในกีฬายิงปืนมากคุณพิสิทธิ์เองเคยร่วมแข่งขันที่ทางสนามจัดแข่งในจังหวัดตาก
ยิงจนได้ถ้วยรางวัลนะคะ ก็คือแม่นอยู่นะ ก็ต้องแม่นนะถึงได้ได้ถ้วยรางวัล โอ้โห
ซึ่งเราก็เลยลองถามครูฝึกดูว่าเออ เขาทำเกินกว่าเหตุไหม
ในฐานะครูฝึกอบรมใช้ปืนมาเขาได้ปฏิบัติตาม ยุทธวิธีต่างๆที่เรียนมาหรือเปล่า
ครูฝึกบอกว่าคุณพิสิทธิ์ปฏิบัติตามหลักการการใช้อาวุธปืนเพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สินตามที่ได้สอนมา
ทุกประการ ครูฝึกบอกแบบนี้อืม
ประเด็นแรกผมเห็นเลยว่ามันเดินถือปืนมาเลยแล้วมีท่อเก็บเสียงไซเลนเซอร์มาด้วย
แล้วยิงเปิดทางกระจกร้านแตกก่อนจะถีบเข้ามาแบบไม่เกรงกลัวอะไรเลย
ยุทธวิธี นั่นคืออันตรายที่หนึ่งแล้วเพราะว่ามีปืนกันหลายคน
ผมก็บอกเมียผมเจี๊ยบหลบบอกให้เมียหลบ
ผมเองก็หลบเข้าไปหาที่กำบังแล้วไปเอาปืนออกมา
คนเปิดร้านทองอะเขาก็เอาอาวุธเก็บเอาไว้ด้วยอยู่แล้ว
ผมก็เลยเอาลูกซองของผมออกมาแล้วยิงขู่ขึ้นฟ้าไปหนึ่งนัด
อันนี้ขู่ขึ้นฟ้านะ หลังจากนั้นเขาบอกเขายิงต่อเนื่องในท่าประทับเอวอีกสองนัดเพื่อไล่โจร
ก็เห็นว่าคนร้ายเนี่ยวิ่งหนีออกไปแล้วแต่มันมีคนนึงถ้าดูจากกล้องวงจรปิดเมื่อกี้ค่ะ
มีคนหนึ่งหันปืนมาทางเขาแล้วยิงสู้ยิงตอบโต้กัน
เขาก็เลยยิงออกไปอีกหนึ่งนัดรวมเป็นสี่นัด
เขาบอกเขาทำตามยุทธวิธีทุกอย่างแล้วลองฟังเสียงเขาดูค่ะ
แต่เขายิงฝ่ายเดียว ใช่ครับ แต่ทีเนี้ยมันสู้แล้วมันมีความผิดใครก็ไม่อยากที่จะ นั่นนะก็กลัวหลายอย่าง ก็น่า อะบางคนอาจจะบอกว่า

แต่ว่าก็เขาก็วิ่งหนีไปมันยังมีมันยังมี
มันยังมีคนที่แบบเขาก็วิ่งหนีไปแล้วไง
คุณต้อง ยิงไล่ ตาม ก็ลองให้คนมา ให้คนมาปล้นบ้านคุณสิ
เออคุณต้องยิ่งไล่ตามขนาดนี้เลยเหรอ
ฟังทนายดีกว่าอะเดี๋ยวเอาเอาข้อกฎหมายเลยละกัน
ตำรวจบอกแล้วว่าให้ความยุติธรรมทั้งสองฝ่าย
ครูฝึกบอกว่าทำตามยุทธวิธีเจ้าของร้านบอกผมต้องปกป้องทรัพย์สิน

เพราะสุดท้ายกฎหมายมองข้อกฎหมายอย่างเดียวถูกไหมคะ

บอกเลยนะคะว่าผมเนี่ยได้มีการพูดคุยเป็นแชทสนทนา
ว่าเรื่องการป้องกันตัวเนี่ยมันเกินกว่าเหตุไหม
ถ้ามีภาพชัดขนาดนี้ว่าคนร้ายบางคนใช้อาวุธยิงต่อสู้เจ้าของร้านทอง
ก็ถือว่าภัยอันตรายอันละเมิดต่อกฎหมายยังมีอยู่
เจ้าของร้านสามารถยิงป้องกันได้
ไม่ผิดกฎหมายและไม่เป็นการป้องกันเกินกว่าเหตุครับ
คนร้ายถ้าตายก็คือตายฟรีครับ

ไม่ต้องดูอย่างอื่นไม่เอาอารมณ์ไม่เอาอะไรนะ

คนร้ายมีภาพชัดว่าคนร้ายชี้ปืนยิงกลับมา

เพราะฉะนั้นถือว่ายังคงมีภัยอันตรายอยู่เนี่ยที่ที่วงแดงไว้เนี่ย
เพราะฉะนั้นเจ้าของร้านสามารถยิงตอบโต้ได้
และถ้าเขาตายเขาตายฟรี
นักกฎหมายพูดแบบนี้ทนายพูดแบบนี้ค่ะ

ตอนนี้คุณในโซเชียลเขาก็ค่อนข้างที่จะเห็นใจเจ้าของร้านเยอะนะแม่

อย่างอย่างน้อยคือคนร้ายมาตั้งสี่คนนะคะ
อืมใช่แล้วมาแบบไม่เกรงกลัวเลย
คือถ้าจำได้ในเคสแต่ละเคสที่มีการปล้นร้านทองอะค่ะ
คือส่วนใหญ่ฝั่งเจ้าของร้านฝั่งพนักงานตายกันเยอะนะคะ

เพราะเขาไม่ได้มีปืนเขาไม่ได้มีการป้องกันตัวอะไร
แล้วคนร้ายเนี่ยคือเป็นเขาเรียกอะไรเป็นงานด้วยนะ

ก็ก็ป้นมาแล้วรอบนึง

แต่ก็ยังไม่รู้ตอนนี้โดนจับสอง อีกสอง สอง
ขอให้จับได้อีกสองก็แล้วกันขอให้ตำรวจตามจับได้ก็หวังว่าตำรวจจะตามจับให้ได้

นี่มันถึงยุคที่ต้องถือปืนกันเอง

ดูสิเหมือนกับวันนี้เราโดนป้นอะแต่สังคมยังมองอีกแบบหนึ่งเหมือนกันเนาะ
ว่าทำเกินกว่าเขตหรือเปล่าแต่ก็
เขามาป้นรอบสอง อืมเขาทำมาแล้ว
แต่ก็อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้อยู่ในสถานการณ์นั้นนะคะ
เราพูดได้เราพูดได้แหละเราออกความเห็นได้
พูดได้แต่ว่าเราไม่มีสิทธิ์ตัดสินนะคะ

แล้วก็ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะออกความเห็น
ในทางที่ตัวเองเข้าใจแหละ
เราก็ต้องนะเข้าใจได้อยู่

ตรงไปตรงมานะถ้าเกิดไม่ใช่คนร้ายถูกยิง

ใช่ ก็มันยิงมาแล้วอะ ใช่มันก็

เอาเอาแต่มีดมาจี้แล้วก็ยัง ใช่ เพราะว่าเนอะแต่นี่คือ
มันไม่ใช่มีแต่มีดแล้วไงสังคมทุกวันนี้

ใช่จริงค่ะ

ตรงนั้นนะ อะดรีนาลีนมันขึ้นมาแล้วอะมันสั่งแล้วล่ะค่ะสั่งว่าต้องต้องมี ว่าเหตุผลในการที่เขาไปยิงปืนอะเขาก็ต้องเตรียมตัวอะไรบางอย่างแล้วเหมือนกัน
คือชอบด้วยส่วนหนึ่งแต่ว่าด้วยอาชีพมันสุ่มเสี่ยงด้วย
เอาจริงช่วงหลังตั้งแต่ช่วงโควิดเป็นต้นมาค่ะ
ร้านทองเอาจริงนะโดนปล้นแทบทุกวัน แทบทุกวันนะคะแค่บางบางวันเป็นข่าว ไม่ปลอดภัยเลย
บางวันไม่ได้เป็นข่าวแค่นั้นเอง ทุกจังหวัดเกือบทุกวันทุกจังหวัดเลยพี่มด ทุกวัน
เพราะคนมันติดหนี้พนันบอลติดพนันออนไลน์ติดยา
เดี๋ยวข่าวแม่ก็มีอ่านที่เขาจับแล้วที่เป็นอดีต
ที่ไปนั่นน่ะ เด็กมหาลัยดังแถวรังสิตใช่ไหม

เอาเด็กเกือบตายอะแล้วก็ยึดวอนโว้เข้าไปด้วยใช่ไหม
ใช่เอาไปซ้อมแบบกักขังหน่วงเหนียวกอกเหล้าทำอู้
แต่กลับมาที่กรณีนี้อย่างคนร้ายเป็นชาวเมียนมาเนี่ยถ้าเกิดเขาข้ามฝั่งไปแล้วแม่ทำไงอะ

ก็ต้องประสานทางนู้นด้วยอะประสานตำรวจ

มันรู้ทางมันรู้ทางคุณ
มันมีคนร้ายที่เคยว่ายน้ำข้ามไปยังได้เลยนะ
ถ้างั้นจะมีช่องทางทางธรรมชาติเหรอ จ้ะ

กะว่ามาขโมยสมมุติไปได้แล้วก็ข้ามไปเลยเนาะแม่
ก็ทำเหมือนคราวที่แล้วไงคราวที่แล้วทำแบบนี้
ก็เหมือนกับเอาจริงเขาก็รู้ว่าตรงนี้ข้ามตรงไหนตรงไหน

มันก็กะว่าถ้าได้กวาดเสร็จแล้วก็คงข้ามไปอยู่

แต่ว่ากลายเป็นว่าคนที่คนร้ายสองคนที่ตำรวจจับได้กับคนที่เจ็บดันเป็นคนที่ถือของกลางไว้ไง
ทองอยู่กับสองคนนี้ไงแต่ไอ้คนที่หนีไปได้ไม่มีของกลางอยู่

อืม นะ อืม
นะฮะเป็นเรื่องเป็นราวนะเป็นเรื่องเป็นราวกันเลยจาก
กรณีเด็กนักเรียนเนี่ย ประมาณสักห้าถึงสิบสองขวบเนี่ย
ถูกนางสาวกุ้งเจ้าของเนี่ยจับฐานบุกรุกกินกล้วย
บุกรุกกินกล้วยเนี่ยทำให้เสียทรัพย์
โดยมีการเรียกค่าเสียหายเป็นเงิน สองหมื่นสี่พัน บาทฮะ
จนกระทั่งมีหมายเรียกจากพนักงานเนาะ ที่สภ.ประโคนชัยเนี่ยส่งไปถึงบ้านเด็ก
เด็กอนุบาลกินกล้วย โดนหมายเรียก โดนหมายเรียก
แต่เขาโดนข้อหาเนี่ย ร่วมกันบุกรุกแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์ คือ
ลงพื้นที่สอบถามข้อมูลจากพ่อแม่เด็กผู้ปกครองเด็ก
แล้วก็ชาวบ้านเพื่ออะไรฮะเพื่อหาข้อเท็จจริงในเชิงลึก
ก็สอบถามว่าเฮ้ยมันมีสาเหตุอื่นหรือเปล่า
เกิดความไม่เข้าใจกันหรือเปล่าหรือมีความเข้าใจผิดกันหรือเปล่า
แต่ที่เจ้าของบ้านไปแจ้งความเอาผิดน่ะเด็กที่เข้ามารื้อค้นเอกสารแล้วก็ทำข้าวของในบ้านก็เสียหาย

อาจจะเป็นส่วนหนึ่งแหละส่วนเรื่องคดีความอะทางตนเข้ามาดูแลคดีเนี้ย
เชื่อว่ามีการพูดคุยทำความเข้าใจถึงต้นตอของปัญหาที่แท้จริง ที่น่าจะพูดคุยไกล่เกลี่ยเพื่อยุติปัญหากันได้
ส่วนเรื่องที่มีการออกหมายเรียกนั้นจากการสอบถามพนักงานสอบสวนก็เป็นเพียงการออกหมายเรียกผู้ปกครอง
ให้มาไก่เกลี่ยให้มาพูดคุยกันให้มาสรุปกันนั่นแหละ

ไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างที่ข่าวนำเสนอออกไป
คือเจ้าของบ้านเขาบอกว่าจริงแล้วการที่เด็กเข้าไปกินกล้วยเนี่ยไม่ใช่ประเด็น
ประเด็นก็คือว่าอยากให้อยากจะให้รู้ว่าเด็กมันไม่สามารถที่จะเข้าไปบ้านคนอื่นได้

เขาบอกว่าถูกประสงค์เขาอยากให้แบบเหมือนเป็นตัวอย่างแบบนี้มากกว่า
ไม่งั้นคือเด็กมันก็จะไปได้ทุกที่แล้วก็ไม่รู้กาลเทศะว่าอะไรควรไม่ควร
ก็เลยอยากให้ผู้ปกครองน่ะมารับรู้แล้วก็ ไปสอนลูกว่าอย่างเงี้ยนะคะ อืม
แต่ก็ถึงขั้นแบบแจ้งคงแจ้งความมีหมายเรียกเขาก็ช็อกกันไปไงทีเนี้ยแบบ

พี่เขาจะทำการค้าขายต่อไปยังไงในพื้นที่ถ้าพี่แบบแรงมาขนาดนี้อะไรอย่างเงี้

อย่างเขาบอกว่าคุณคุณเกินกว่าเหตุไปอันนี้เขาใช้คำว่าเกินกว่า
เหตุแล้วเกินกว่าเหตุไปไหมคุณถึงขั้นแบบเรียกหมายออกหมายแจ้ง
กฎหมายจริงๆอะค่ะเขาบอกว่าถามว่าแจ้งความเด็กได้ไหมแจ้งได้นะคะแจ้งความได้เอาความ

คุณไล่เบี้ยอะไรกับเด็กอายุห้าขวบเจ็ดขวบ
แล้วเขาบอกว่า เออแล้วพอใช่แบบแบบแบบรายการพี่หนุ่ม ออกหกกระแสแล้วมั้งใช่ไหมคะ
แล้วก็เหมือนพอเค้นถามเด็กถึงได้รู้ความจริงอะไรอย่างนี้
ก็เลยแบบเรียกพ่อแม่อยากให้พ่อแม่มารับรู้
แต่ถึงขั้นแจ้งความไปเลยมันก็อาจจะแบบอาจจะด้วยอารมณ์ด้วยมั้งตอนนั้น
อารมณ์โกรธ แต่เขาแจ้งความปุ๊บเพื่อมาไกล่เกลี่ยกัน อารมณ์โกรธ
อืมนะคะ อะมาที่อีกข่าวหนึ่งนะคะ ค่ะ
อันนี้ เอ่อ กรมธรณีเตือนค่ะว่า สิบเอ็ด จังหวัดนะ ระวังดินถล่มนะคะ
น้ำป่าไหลหลากหลังจากมีมรสุมถล่มฝนตกหนักนะคะ
ก็ศูนย์ปฏิบัติการธรณีพิบัติภัยนะคะ
ทรัพยากรธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ
และสิ่งแวดล้อมแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่นะคะ
จังหวัดชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานีนะคะ
นครศรีธรรมราช พัทลุงตรังสตูล
สงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนะคะ
ให้เฝ้าระวังนะคะดินถล่มจากน้ำป่าไหลหลากเนาะโดยเขาบอกว่าเอ่
ขอให้อาสาสมัครเครือข่ายเฝ้าระวังแจ้งเตือนนะคะธรณีพิบัติภัยของกรมทรัพยากรธรณี
แล้วก็ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบ ธันวาเนาะซึ่งพื้นพื้นที่เสี่ยงภัยมีดังต่อไปนี้ค่ะ
อำเภอหลังสวน สวี ละแม พะโต๊ะนะคะ จังหวัดชุมพรค่ะอำเภอกะเปอร์นะคะ
สุขสำราญ กระบี่ กระบุรีค่ะ แล้วก็ละอุ่นจังหวัดระนอง
จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ แล้วก็อำเภอสิชลขนอม
ท่าศาลานะคะนบพิตำร่อนพิบูลพรหมคีรีพิปูนฉวางลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช
เนาะอำเภอเมืองนะคะ ศรีนครินทร์ศรีบรรพต กงหรา ตะโหมดจังหวัดพัทลุงนะ
แล้วก็อำเภอว่ามะนังควนโดนควนกาหลงจังหวัดสตูลค่ะ
และสุดท้ายเนาะอำเภอสะขย้อยนะคะสะเดาหาดใหญ่รัตภูมิจังหวัดสงขลา
เยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะคะก็อย่างที่บอกให้ระวัง หมดนะคะหมดนะคะ ค่ะ ภาคใต้ ทั้งภาคเลยค่ะ
วันที่เก้าถึงสิบธันวาเนี่ยนะให้ ระวังเลยอุ้ยแต่ก็อันตรายนะน้ำป่าไหลหลากดินถล่มอย่าง เงี้ย อุ้ยใช่
บางทีลูกเล็กเด็กแดงผู้เท่าผู้แก่หนีไม่ทันนี่บ้าน ลงไปเป็นหลังเลยนะ
เฝ้าระวังกันนะคะแล้วก็ขอให้ หนักกลายเป็นเบานะไม่อยากให้มีความเสียหาย
เพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้ ซึ่งทางภาคใต้เขาก็เตือนกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว
วังน้ำป่าไหลหลากซึ่งหลายพื้นที่ตอนนี้น้ำก็เริ่มมาแล้วเนาะ
ใต้ปลายปีมันคือหน้าฝนนะคะ ฝนมันตกหนักอะไรเงี้ยก็ต้องระมัดระวังกัน จ้ะ
ฝนแปดแดดสี่ นะคะ อืม ค่ะ แต่ละท่านเนี่ยเราทำงานกัน ตัวเองวันนี้ไม่ได้ออกกำลังกายมาสามวันแล้วโอ้โห ค่ะ
พี่มดเชื่อป่ะตั้งแต่แบบกลางเดือนพฤศจิกายนจนถึงวันนี้หนูยังไม่ได้ออกกำลังกายเลย มัน
นาทีหรือครึ่งชั่วโมงต่อเนื่องอย่า หยุดและไม่ต้องแรงอืม
คือถ้าจะเดินก็เดินให้เสมออย่างนั้นแหละครึ่งชั่วโมง

อย่างสมมุติเราเริ่มเนี่ยอะเดินในห้างก็ได้อะ
เริ่มจากชั้นหนึ่งขึ้นไป หาอะไรจริงๆพี่ก็เดินในห้างนะแต่จับเลยค่ะ

แค่ขยับชีวิตก็เปลี่ยนอย่านอนอยู่ โซฟา บางคนเนี่ยทำงานอย่างสามวันนี้ฉันรู้เลยว่าโอ้โหทำงานงานงาน ค่ะ ใช่ค่ะ
เบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้า

ทำร้าย ล้านหนึ่งยึดทั้งรถเอาเข้าไปทำร้ายจนแบบว่า
เข้าโรงพยาบาลอย่างหนักเลย พนันบอลโลก หนักนะพนันบอลน่ะ
อันนี้แล้วยังไงรู้ไหมเล่นไปก่อนจ่ายที่หลังใช่
ให้เครดิตตั้งห้าแสนอะ แล้วก็ให้เครดิตเขาเขาก็เนอะ
ก็ล่อไงอ่าโอเคพักกันสักครู่ฮะ

พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่
โอ้โห มามีการเรียกร้องทวงคืนชายหาดเกิดขึ้น ทำไมอะ
คือเขาบอกว่าตอนนี้ชายหาดหลายพื้นที่ได้รับผลกระทบ
จากการก่อสร้างหัวกำแพงกันคลื่นเอ่ยอะไรเอ่ยที่ดำเนินการโดยหน่วยงานรัฐ
แล้วไม่ได้มีการเหมือนกับทำประชาพิจารณ์พูดคุยกับชาวบ้านในพื้นที่ก่อน

ใช่แล้วเขาบอกว่าคือตอนนี้หลายชายหาดมันมันเริ่มที่จะเสื่อมเสื่อมเสียจากเหตุการณ์เหล่าเหล่านี้เนี่ย
เขาก็เลยเป็นตั้งกลุ่มขึ้นมาชื่อว่า Beach for Life นะคะ

อืม คือเขาบอกว่าข้อเรียกร้อง

ป้องกันและแก้ปัญหาชายฝั่ง
ข้อที่สองเรียกร้องให้กำแพงกันคลื่น
เอ สาม เร่งฟื้นฟูชายหาดที่ได้รับความเสียหาย

คือทางศูนย์วิจัยและสนับสนุนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน
คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เขาบอกนะคะว่า
เขาบอกว่าเก้าปีที่ผ่านมาที่ภาครัฐเนี่ย
เปิดช่องให้กรมโยธาธิการและผังเมืองมีอำนาจในการป้องกันและดูแลชายฝั่ง
ทางกรมโยธาธิการเขาก็มีการดำเนินโครงการก่อสร้างกำแพงกันคลื่น
โดยไม่ต้องอาศัยการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม
จนถึงตอนนี้มันมีหนึ่งร้อยเจ็ดโครงการแล้วที่เริ่มดำเนินการไป
จากทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โครงการ
ไอ้โครงการเหล่านี้มันส่งผลกระทบต่อชายหาดที่เป็นพื้นที่ดำเนินการหลายแห่ง
อย่างหลายคนเคยไปใช่ไหมคะปรานบุรีอะ
หาดปรานบุรีหาดชะอำหาดม่วงงาม
เนี่ยเขาบอกสามหาดเนี่ยก็ได้รับผลกระทบแล้ว
แล้วก็ยังส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตชาวประมงและการท่องเที่ยวชายฝั่งทะเลด้วย
มันยิ่งเป็นการลดมูลค่าทางเศรษฐกิจ

เพราะว่ากำแพงกันคลื่นเนี่ยมันอาจจะส่งผล
ทำให้กระแสคลื่นมันยิ่งรุนแรงหนักกว่าเดิม
เขาก็เลยเหมือนกับว่ามันมีการศึกษารอบด้านแล้วหรือยัง
คือโอเคคุณอาจจะดูในแง่ของโยธาธิการและผังเมืองใช่ไหม

แล้วคุณได้ดูในมุมของสิ่งแวดล้อมหรือเปล่าว่า
ถ้าทำตรงนี้ผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นตามเป็นลูกโซ่
จากกำแพงกันคลื่นคุณกันคลื่นตรงนี้

มันจะไปทำให้ผลที่อื่นเนี่ยมันโดนผลกระทบมันเสียหาย

ทำเรื่องของแบบสำรวจผลกระทบสิ่ง

ว่าแบบคุณต้องดูด้วยดูให้รอบด้านจริง
ต้องตระหนักอย่างหนักเพราะว่ามันกระทบต่อเนอะ
อย่างโลกร้อน global warming อะไรอย่างนี้

เราอยู่บางแสนเนอะ

เสร็จแล้วใส่ถุงแล้วทิ้ง
ถ้าเกิดว่าเขาส่วนใหญ่ที่เห็นนะคะ

คือเขาคิดว่าเดี๋ยวมีคนมาทำ
เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ของทางเทศบาลมาทำ

อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะใช่ค่ะจริง

มีกำไรเต่ากระดองเต่าแสดง
เมื่อก่อนมันต้องเยอะมากนะแองจี้เนาะ ก็จริงจริงเมื่อก่อนสัตว์ก็เยอะหมดแหละค่ะแต่ตอนนี้ก็คือ
ช้าง เดี๋ยวนี้นะเดินชายหาดนะจะจะแบบว่าเอาเท้าลงไปขยี้ทราย
โดนทิ่มนะคะบางที มีมีแบบเศษก้งเศษแก้ว ใช่ ค่ะ ใช่ฝาคงฝาขวดอะไรพวกนี้ เจอ บ่อย เคยเขามี
เขาก็มีเด็กรุ่นใหม่อะเขาทำโครงการหนึ่งอะไปเก็บ รองเท้าแตะ
เก็บรองเท้าแตะเขาบอกเชื่อไหมรวมทุกชายหาดในภาคใต้ ได้วันละแสนชิ้น
เฉพาะรองเท้าแตะก็คิดดูสิเวลาเราไปชายหาดรองเท้าแตะกลับมาหรือ

ลืมเหรอ บางที บางทีก็เมาแล้วหลุดหายไป
แล้วเขาอยากจะทำเป็นโครงการอะไรเธอรู้ไหม
เอามาทำกระเป๋า เอามาเอาไปเก็บขยะ
แต่ในที่สุดเขายอมแพ้เพราะเก็บเท่าไหร่ก็ไม่หมด ไม่หมด
แต่เนี่ยเดี๋ยวจะปีใหม่จะเที่ยวแล้วฝากหน่อยนะ
ถือถุงคนละใบของตัวเองนะขอร้อง
ไม่งั้นนะคุณหลังเทศกาลทีไรโอ้โหแบบ ขยะชนะเลิศ
ชนะมากเลยนะช่วยกันช่วยกันนะคะสงสารธรรมชาติ
วันนี้ฮะขอเล่าสำหรับน้องวันนี้โปรโมชั่นออนไลน์เนี่ย
โอ้โหแค่กดคุณก็เห็นแล้วเอาไปเล่นก่อนเลย
มันไม่ต่างอะไรกับหนี้นอกระบบ
ใช่จริง หรือแบบว่าหนี้รายวันอะ
มันมันทำงานแบบเชิงลุกอะ มันเชิงลุกแล้วมันรู้หมดเลยว่าเราอยู่ที่ไหน
อย่างเช่นนักศึกษาคนหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าเป็นมหาวิทยาลัยชื่อดังแถวรังสิตเลย
ถูกอุ้มไปทำร้ายร่างกายฮะ ติดหนี้พนันฟุตบอลนะฮะ
แล้วก็หนี้ส่วนตัวเด็กนักเรียนนะ หนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านบาท
ต่อมาเนี่ยพ่อโทรไปเจรจากับเจ้าหนี้
พร้อมกับนำเงินหนึ่งบอกเนี่ยตอนนี้มีอยู่แสนนึง
ขอเอาเงินแสนนึงเนี่ยมาถ่ายตัวลูกชายคืนก่อนได้ไหม
คือตอนนั้นน่ะไอ้เจ้าหนี้อุ้มขึ้นรถตู้ไปซ้อมที่โกดังล้าง
ซ้อมซ้อมซ้อมจนสะบักสบอมเลยแล้วก็บอกบังคับบอกว่า
โทรหาพ่อมึงเดี๋ยวนี้บอกให้พ่อมึงเอามาก่อนห้าแสน
ติดอยู่ล้านหนึ่งค่ะบอกให้พ่อมาจ่ายครึ่งหนึ่ง
แล้วพ่อคุยพ่อขอเจรจาต่อลองบอกว่าตอนนี้มีอยู่แสนเดียว
แสนเดียวก่อนได้ไหมบอกได้พ่อก็โอนให้

ปรากฏว่าแล้วก็ไปทิ้งไว้ตรงรังสิตนครนายกอะ ริมถนนนะคะ
ทิ้งไว้ตรงนั้นเลยสภาพเนี่ยสะบักสะบอม
หลังเกิดเหตุเนี่ยผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความต่อ
เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฐุมธานีนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยผู้ก่อเหตุทั้งห้าคนเนี่ย
สิทธิโชคธรรมรักษา อายุสามสิบเอ็ดปี หลานชายผู้กว้างขวางย่านเตาปูน
บดินอิสระสามสิบเอ็ดปี โอ้โห คุ้นคุ้นใช่ไหม เขาเคยเป็นนักแบดมินตันทีมชาติไทยฮะ อืมอืม
บดิน อนุสรบุญเลี้ยงอายุสี่สิบสองปี ช็อกเหมือนกันนะ
มีทวีศักดิ์อินอุ่นโชธอายุห้าสิบปีพลกฤษสุขสำราญอายุสี่สิบสี่ปี
ปรากฏว่าคนเฮ้ย บดินทร์อิสระคุ้นๆเนาะ สิทธิโชคธรรมรักษาคุ้นๆเนาะ อืม อืม อืมยังไงอีท่าไหนมา
ทำได้ยังไงเขาก็เลยบอกว่าก็ตอนนี้ถือว่าเป็นผู้ต้องหาแล้ว
ทำร้ายร่างกายเขาเกือบตายแล้วนะครับพร้อมแจ้งข้อเก่าหาหนึ่ง
ทำร้ายร่างกายกักขังหน่วงเหนียวพยายามกันโชคทรัพย์
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งห้าคนเนี่ย
ไปส่งฟ้องที่ศาลธัญบุรี
คือเคสเนี่ยเขาบอกว่าจริงไอ้หนี้ล้านหนึ่งอะค่ะมันแบ่งออกเป็นสองก้อน
ก้อนแรกคือ น้องที่เป็นน้องที่เป็นผู้เสียหายที่ถูกทำร้ายใช่ไหมคะ ดอกเบี้ย
คือเขารู้จักกับแก๊งนี้อยู่แล้วแล้วเหมือนเขาทำธุรกิจร่วมกัน
ลงเงินด้วยกันและทีเนี้ยเงินสี่แสนห้าก้อนแรกอะ
เหมือนเขาเอาเงินกองกลางที่ลงทุนร่วมกันไปหมุนก่อน

ส่วนไอ้ก้อนหลังเนี่ยไอ้ก้อนหลังนี่คือพนันบอลล้วนเลย
คือเหมือนว่าเอ้ยแบบชวนไปเล่นกันบอลโลกอะนี่
นี่ยังไม่แปดทีมสุดท้ายเล่นบอลโลกกันแล้วอะ
ก็คือเล่นบอลโลกกันแล้วเขาบอกว่าเออเดี๋ยวให้เครดิตก่อนเลย
ห้าแสนเหมือนเขาจะให้แบบพวกเด็กมหาลัยเหมือนไปชักชวนเพื่อนกันอะ
คือเชิงลุกจริงให้ไปแบบชวนเพื่อนชวนอะไรกัน
ถ้าเล่นได้รับเงินยังไม่ต้องจ่ายเงินห้าแสน
แรกแต่เอาจริงใครมันจะเล่นได้หนูเห็นเล่นพนันก็เสียทุกคน
แล้วมันเสียหลายคู่มันก็เลยกลายเป็นหนี้ทบกันมา
สุดท้ายหนี้สองก้อนรวมกันก็เลยเป็นล้านหนึ่ง
อย่างที่พี่มดบอกว่าตอนแรกเอาวอนโว้เขาไปละคันนึง
มันพวกสามล้านหกมั้งคะถ้าจะไม่ผิด แสดงว่าเด็กมีเงิน

เขาเลือกไงเขาเลือกแล้วว่าจะไปล่อใคร

แล้วก็มาอุ้มแล้วตอนที่มาอุ้มคือเด็กนั่งกินข้าวอยู่กับเพื่อน

แล้วก็ต่อยตุ๊บตับตุ๊บตับพักหนึ่งแล้วอุ้มขึ้นรถ
ดหัวลงพื้นเอาปืนกับมีดขู่ไม่ให้ดูเส้นทาง
แล้วก็เนี่ยไปโกดังแล้วซ้อมจนสลบ
ไม่รู้สลบไปสามรอบหรือสี่รอบอะ

ไปแล้วค่ะตอนนี้ได้คืนไหมน่าจะได้คืนแล้วล่ะน่าจะต้องได้คืนเพราะเป็นคดีความแล้ว
แล้วพอมาปล่อยทิ้งไว้อะน้องเรียกแท็กซี่ไปหาหมอเองนะ เรียกแท็กซี่ไปโรงพยาบาลเองในสภาพแบบเลือดท่วม ใช่เพราะว่า เปาโลรังสิต
มันเอามาทิ้งไว้ริมถนนอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลเปาโลรังสิตเลย อืม คือก็ยังดีนะมันก็ยังเมตตาเนาะเอามาทิ้งไว้ตรงข้ามโรงพยาบาล โอ้แต่กระทืบซะขนาดนั้นแล้วอะค่ะ พ่อแม่ไง อย่างเงี้ยใครช้ำใจสุดรู้ไหม พ่อแม่ พ่อแม่ช้ำใจ เพราะฉะนั้นโปรโมชั่น
การพนันตอนนี้มันเยอะกว่าโปรโมชั่นซื้อของอีก

โปรโมชั่นการพนันตอนนี้เยอะกว่าสิบสองเดือนสิบสองอีก

ถ้าเล่นการพนันแล้วรวยเราคงไม่ต้องมาทำงานกันหรอก

เพื่อมีผู้หญิงที่มีคุณสมบัตินี้

ถ้าเกิดได้ตามคุณสมบัตินี้หนูไม่เอาเขาหรอก

ทั้งหมดหกข้อคุณผู้ชมลองฟังดูนะ

ต้องมีความเคารพผู้ใหญ่นะคะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าทำไม่ถูกใจครั้งแรกเนี่ย

เพราะฉะนั้นคุณต้องมั่นใจว่าคุณเนี่ย
มีคุณสมบัติที่ดีให้แม่เห็นครั้งแรกแล้ว

เน้นเรื่องมารยาทให้ความเคารพทำไม่ถูกครั้งแรก
นี่คือจำอ๋อแม่เป็นคนความจำดี

สองค่ะเอออาหารการกินนะคะ

จะอ้างว่าเหนื่อยจากการงานไม่ได้
ถ้าไม่ใช่ไปทำงานแบกหาม

สามค่ะเคารพสามีนะคะ

สี่ค่ะอย่าทำตัวเก่งเกินไป

แล้วก็เขาบอกว่าอาหารการกินเนี่ย

สามารถที่จะว่ากล่าวตักเตือนได้

หกข้อนี้ทำเองได้ไหมก่อน

พี่ว่าพี่ว่าลูกชายเขาทำกับทำได้

หรือไปจ้างพยาบาลมาเลี้ยงดีกว่า
ถ้าจะเอาเยอะขนาดนั้นเอาเมียหรือเอาธาตุ
คุณมันจะมีผู้หญิง
มีนะผู้หญิงที่รับข้อเสนอแบบนี้ได้
เพราะว่าเป็นคนต้องเป็นคนมีเมตตาสูง

ถ้าอยู่แล้วเราเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เราเองดีกว่า

อาหารการกินต้องทำให้ดีถ้ามีเวลามาทำ
อ้างว่าเหนื่อยจากงานไม่ได้
ถ้าไม่ใช่งานไปขอโทษนะคะงานอื่นก็เหนื่อยไม่ได้เหรอคะ
มันมีจริง อันนี้เขาหาคู่จริงเหรอ มันมีงานแบกหามอย่างเดียวเหรอคะที่เหนื่อย

ทำงานเหนื่อยไหมพี่ว่าทำงานไม่ได้แบกหามนี่เหนื่อยไหม
แม่ผัดจะดูสงสารเพราะแม่เป็นสาวโลกสวยไง

ผู้ชายคนนี้เขาซื่อนะเขาโพสต์ซื่อมากเลยนะ

แต่เขาคือตรงไปตรงมาไงความรู้สึกเขาตรงไปตรงมา
พี่ขาเส้นบางค่ะ เส้นบางกั้นกลางอยู่ค่ะ

เอาจริงนะหกข้อนี้ทำให้ก็ได้
ถ้าถ้าคุณมีสักแบบหมื่นล้านที่เลี้ยงดูเรา

งาน ถ้าเราไม่ต้องออกไปทำงานเราทำกับข้าวให้คุณกินทุกมื้อได้เลย
เราจะไม่ตะหนีกับแม่คุณด้วยเพราะว่าคุณให้เงินเดือนเราทุกเดือน
แบบหล่อเป็นเทพบุตรก็ยังไม่เอาเลย
เออแล้วก็ว่ากล่าวตักเตือนได้ไม่ตะหนีจะไม่เก่งเกินจะเคารพจะ
ต้องเลี้ยงค่ะเลี้ยงเท่านั้นจะไม่ทำงาน
เพราะพวกเราไม่มีผัวลูกเราถึงพูดอย่างนั้นได้
ก็มีผู้หญิงเขาบอกไงคะว่าผู้ชาย

เขาบอกว่าผู้ชายนะอยากได้อยากได้เจ้าหญิงมาเป็นของตัวใช่ไหม
แล้วผู้หญิงเขาก็ถามว่าวังเธออยู่ไหน

อยากได้ฉันเป็นเจ้าหญิงเธอวังเธออยู่ไหน
หนูอยากรู้เหตุผลว่าแม่ผัดทำไมรู้สึกเห็นใจและเอ็นดูคนคนนี้
ใช่แต่คือแม่ไม่ได้มองเป็นลักษณะว่าเราจะไปเป็นสะพ้ายไง

เออมันตรงไปตรงมาดีนะเด็กผู้ชายคนนี้
แบบอยากได้อะไรก็บอกตรง
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีคนอ่านแล้วแล้วรับได้อะ
แม่มั่นใจไหมว่าพอเราไปเป็นแฟนกันหรือไปอยู่ในบ้านเขา

ไม่รู้แต่แม้ว่าไม่รู้นะแค่นี้ก็เยอะแล้วนะ
ก็ใช่ไงเผื่อไปอยู่กับเขามีข้อที่เจ็ดข้อที่
แล้วมีดอกจันทร์อีกข้อพิเศษบ้าบ้าบ่อ
ต้องเซ็นสัญญาก่อนแต่งเข้าบ้านไหมเนี่ย

ก็ถ้าจะบอกแล้วก็ถ้าแบบเลี้ยงแบบไม่ต้องออกไปทำงาน
เนาะไม่ต้องหลอกแต่ให้เงินเยอะเนาะเอาตรงนะ
ได้สามีรวยตระกูลไฮโซอะไรอย่างนี้หนูก็เห็นทำงานทุกคน

ไปบอกว่าเธอจ่ายนั่นจ่ายนี่หมด

เดี๋ยวเขาก็แบบใครเขาก็เหวี่ยงเขาก็เทเราได้อย่างนี้

ไม่ต้องมีใครมานั่งลำเลิกบุญคุณ
หรือมาเรียกร้องว่าเนี่ยฉันให้เงินเธอไง
แล้วอันนี้ก็คืออยากเอาไปทำเป็นเพราะละครเหมือนกันนะ

แล้วร้อยละเก้าสิบห้าแม่ผัวกับลูกสะพ้าย
ได้ไปครึ่งเดือนแล้วนะตอนเรื่องเข้ากับแม่ผัวให้

หรือเข้าแม่แฟร์ได้คือรถนะไปล่าอันประเสริฐนะ

เขาต้องเป็นไอ้นี่เขาเรียกคู่บุญกัน

แล้วทำไมถึงเลิกกับสามีคะ ก็แม่ดีไง

อยาก เธอต้องการอะไร
ก็กำลังบอกแม่เจอแม่ดี แม่ดี
อะ อืม ปิดเบรกดีกว่า
โอเคเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันต่อฮะ

ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
โอ้โหเมื่อวานนี้คิมเบอรี่
มีคนคริสต์มาร์คกันเยอะเหลือเกินเนาะว่ายังไง
มีข่าวดีหรือเปล่า ก็เห็นเขาบอกอะไรหมากมีท่ารูปท้องอะไรสักอย่างป่ะ ใช่ไหมกลายเป็นประเด็นเรื่องราวแบบโอ้โหมีรูปท้องรูปท้องข่าวดี แต่แบบ วันนี้ยาย่าก็มาตอบเดี๋ยวรอให้เขาพูดเองแต่เป็นข่าว อืม ดูดูดูเนี่ย
ดีอาจจะเป็นเรื่องงานต่งงานแต่งหรือเปล่าหรือจะเป็นเรื่องเรือนหอ เพราะคิมเขาก็ปฏิเสธบอกไม่ไม่ใช่เนี่ย ไม่หรอกรุ่นนี้เขา มันคงรุ่นนี้คงไม่ท้องหรอก หมายถึงยังไม่รีบท้องมันต้องเล่นละครเล่นหนังไงตอนนี้มัน อืม ทำไมอะ เขาเล่น
ช่วงกอบโกยเนาะ แต่หมากรักน้องคิมมากมาก แล้วฉันเคยถ่ายละครนะสายตาที่เวลาคิมเดินไปแล้วนะคิมไม่เห็นนะพวกเราอะมองหมากมองด้วยสายตาแบบรู้เลยว่าเขารักเขารักคนนี้รักมากอะ แล้วหลายปีแล้วอะ ใช่ไหม

อื้มมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
รีบหรอกมั้ง ไม่รู้นะแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวหลังปีใหม่เดี๋ยวเขาจะออกมาแถลงข่าวใช่ไหมล่ะ แต่วันนี้ก็มีข่าวดีเรื่องงานวิวาห์สำหรับหมากปริญกับคิมเบอรี่เมื่อวานนี้ทั้งคู่ก็ออกงานมาแจกลายเซ็นปฏิทินช่องสามหลังจากเสร็จสิ้นปุ๊บก็ได้ให้สัมภาษณ์เรือนหอว่าในส่วนของเรื่อง
ใช่ตอนหัวใจแห่งขุนเขายังเด็กน้อย ใช่ ผู้จัดการเนี่ยสำคัญเนาะ ผู้จัดการเก่ง ผู้จัดการเนี่ยแพรพลอยเก่ง โอ้โหผู้จัดการเนี่ยเป็นคนที่
ทุกวันนี้ผู้จัดการไม่ใช่แค่ดูคิวนะ

ว่าเดี๋ยวนี้ดาราแต่ละคนเห็นไหม

คือไม่ใช่ในไทยแล้วต้องไปแบบอินเตอร์แล้วไปโกบอลต่อ

อะมาอีกคู่นะมาอีกคนนึงนะคะ

ลูกดาราที่เพจดังมาว่าคบกันนะ
อาจจะเป็นคู่นี้หรือเปล่าใครมดดำ
อาชิกับลูกพี่พีชไม่ใช่เหรอ

ถ้าลูกดารากับลูกดาราคบกันจริงเนี่ย
ก็น่ารักดีนะคะเชียร์แหละแม้ว่าจะหลงรักน้องผู้ชายมาตั้งแต่เด็กนะคะ
หลงเสน่ห์เพราะรูปหล่อ
เกิกพลนี่โคตรหล่อ เอาจริงพีททองเจือก็โคตรหล่อ หล่อแบบ โอ้โหพี่พีทก็หล่อมาก

แต่พ่อก็หล่อมากนะตอนมาใหม่
พ่อก็หล่อคือพับ

ตายแล้วเสียงแหบมดดำ

มองผู้ชายคนนี้แล้วแบบทุกวันนี้ก็ยังไม่เบื่อไหม

ปลื้มเลยใช่ไหมคุณพีชทองเจือ

เห็นพี่พีชนี่คืออ่อนละถวย

แต่เอาจริงเมื่อก่อนนะพี่เนี่ยพ่อหล่อไหมล่ะ
ใช่หล่อไหมล่ะพี่พีชอาจจะชอบแม่นะ
เพราะพี่พีชอบศึกษามนุษย์ต่างดาว

แต่แม่มีความคิดแบบมนุษย์ต่างดาวไง

ใช่เขาเป็นสมาชิกชมรมเลยอะ
จำได้มันเคยมีเคสอยู่แล้วเขาเป็นคนมาให้สัมภาษณ์
แต่หนูว่าเชื่อว่าถ้าโลกเรายังมีสิ่งมีชีวิตอย่างเราได้

อันนี้แบบมองในแง่แบบความเป็นจริงว่าแบบ

ยิ่งกว่าเปิดปากกับภาคภูมิอีกพักกันสักครู่

ให้กำลังใจซีลินดิออนกันหน่อย

หรือว่าโรคความผิดปกติทางระบบประสาท

ค่ะทำให้ ใช่ใช่บอกว่าทำให้เขาว่า โลกหุ่นยนต์
มันส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตในประจำวัน
แล้วก็ไม่สามารถร้องเพลงได้เหมือนเคย

กับนักบำบัดเวชศาสตร์การกีฬาทุกวันด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นคอนเสิร์ตต้นปีหน้าเลื่อนไปหกเจ็ด
ส่วนคอนเสิร์ตฤดูร้อนที่ยุโรปต้อง cancel ทั้งหมด

กล้ามเนื้อจะเกร็งไปหมดใช่ไหม แล้วเป็นนัก ร้องอะ

นี่ไงเขาถึงบอกว่าถ้าเรารู้ว่าเรามีพรสวรรค์อะไร
รีบใช้ให้รีบทำทำบุญด้วย
ไม่รู้มันจะโดนเอาคืนเมื่อไหร่อะ

ไข้หวัดยงไข้หวัดใหญ่หรืออุบัติเหตุ

ไปไปไปไปสวัสดีค่ะ
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา